สมุทรปราการแท็กซี่รับเคราะห์อีกแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นคู่กรณีคือแท็กซี่กับหนุ่มซิ่งกระบะเลือดร้อนค่ะ
เหมือนขับข้ามเลนกันนะคะแล้วก็เลยหงุดหงิดกัน
เรียกแท็กซี่ลงมาไม่พอใจนะคะตัวเองถือมีดเหมือนเป็นมีดพระค่ะ
ลงไปเลยเนี่ยสวนกันมาปุ๊บจอดเลยนะ
คว้ามีดปุ๊บเดินดุ่มไปที่รถแท็กซี่
เดี๋ยวนี้คนขับรถนะมีมีดกันหมดเลย
พกมีดพกปืนกันนะคะเนี่ยแล้วก็ลงไปเคาะ
จะเรียกให้เขาลงมาสุดท้ายเนี่ยฟันเขาจนแท็กซี่มือเลือดอาบเลยอะค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคนที่ขับกระบะเนี่ยนะเป็นโตโยต้าตอนเดียวสีขาว
ใส่หลังคาตู้ทึบทะเบียนสองกไก่ททหารเก้าห้าหกสองกรุงเทพมหานคร
รถคันนี้แหละคือรถของคนก่อเหตุที่พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยหมู่บ้านมันทนาบางพลีสมุทรปราการนะคะ
คนขับแท็กซี่คือนายแสวงสิริกุลอายุหกสิบสองปีค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับแท็กซี่เข้าไปในซอยนี้
แล้วอยู่คนก่อเหตุเนี่ยขับกระบะสวนทางออกมาจากด้านใน
แล้วก็หลบหลุมข้ามมาวิ่งสวนเลนเขาไง
เขาก็เลยหักหลบแต่กลายเป็นว่าคนขับรถกระบะเนี่ยตะโกนด่าเขา
เขาก็จอดรถตั้งใจจะลงมาขอโทษนะคุณ
แต่ยังไม่ทันจะได้ขอโทษเลยค่ะ
คนก่อเหตุเนี่ยหยิบมีดจากรถออกมาสองเล่ม
เดินดุ่มไปที่เขาแล้วก็ก่อเหตุเนี่ยฟันมือเขา
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นในภาพนะเลือดอาบแบบโอ้โหไหลเยอะมาก
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะคะทะเบียนก็มีแล้วหวังว่าจะตามตัวได้ง่ายนะคะ